แต่เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาที่เราก็รายงานเบื้องต้นให้ท่านทราบนะครับ
ตอนช่วงค่ำเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งนะฮะ
ที่มีการแจ้งเรื่องเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับ
นคณะยาวก็บอกว่าได้รับแจ้งเหตุเบื้องต้นเนี่ย
เป็นเหตุผู้หญิงถูกระเบิดปิงปองระเบิดใส่หน้าจนเสียชีวิตในบ้านพักที่ซอยร่วมมิตรพัฒนาสิบแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพ
สรุปแล้วนะครับพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูง
ใต้ถุนบ้านผู้เสียชีวิตชื่อว่านางมานิดคงวิเศษอายุห้าสิบห้าปีนะฮะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้นนะครับ มีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณปากตั้งแต่จมูกลงมาถึงคางเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะฮะ
ตรวจอย่างละเอียดเลย ไม่มีเลยนะฮะแม้แต่สะเก็ดระเบิดยังไม่มีเลยส่วนประกอบวัตถุระเบิดอะไรทั้งหลายก็ไม่มีนะครับ จนเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดมาสอบปากคำนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งชื่อว่านางสศิธรเริงพงพันธ์อายุสี่สิบห้าปีนะฮะ เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอน

กับนายวิโรธเจ้าของบ้านอยู่ก่อนแล้ว เคยมาหลายครั้ง ขณะที่มาเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยคือมาให้นายวิโรธสะเดาะเคราะห์ให้ทั้งนางสศิธรกับนางมานิตมาสะเดาะเคราะห์ทั้งคู่นะครับ แล้วนางมานิตตอนที่นั่งรออยู่ที่ม้าหินใต้ถุนบ้าน ตอนที่เสร็จพิธีแล้วกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านางสถิธรไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบอกว่าอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง

ผู้ต้องหาสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นให้ตัวเองพ้นผิดผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นร่างทรงและรับงานคู่กับผู้ตายแต่ว่าอีกรายงานหนึ่งเนี่ยผู้ตายเนี่ยทางญาติญาติเขาบอกว่าก็ไม่ได้เป็นร่างทรงนะเขา มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์มาพร้อมกับเพื่อนที่ชื่อว่าสศิธรนะครับ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นผู้ต้องหาระบุว่า อืม
นะฮะแต่มันก็มีกรณีปัญหาเกิดขึ้นก็คือ อย่างทางลูกชายของนายวิโรธเจ้าของบ้านเนี่ยก็ให้การไม่ตรงกับพ่อ
นายวิโรธบอกว่าตอนเกิดเหตุยิงเขาเสร็จก็เอาปืนไปทิ้งคลองแต่ลูกชายอายุสิบเจ็ดปีบอกว่า พอพ่อก่อเหตุพ่อให้เขาเอาปืนไปฝังดินข้างบ้าน ค่ะ
ตำรวจก็ไปหา ก็ไปชี้จุดจนเจอที่ฝังปืนเจอของ กลางนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยให้การไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวฟังตำรวจก่อนนะครับ อืมค่ะ

รับผิดแทนหรือไม่นะครับ ซึ่งเราก็สืบสวน
ทุกประเด็นนะครับทั้งเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งตรวจดี
ตรวจขม่าวดินปืนตามร่างกายนะครับ
แต่ในเบื้องต้นนี้เราแจ้งข้อหาว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนื่องจาก ใน
โรจน์อยู่ในที่เกิดเหตุมันก็เขาก็ให้การสับสน
คือนางสถิธรที่เป็นเพื่อนผู้ตายที่มาด้วยกันมาทำพิธีสะดอกเคราะห์มาอาบน้ำมนต์เนี่ย
ก็ให้การอีกอย่างหนึ่งคือมันก็เลยไม่ตรงกัน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทั้งนายวิโรธแล้วก็ลูกชายไว้ก่อน
เพราะว่า อาจจะเป็นนายวิโรธก่อเหตุเองจริงๆหรือรับผิดแทนลูกชาย เนี่ยมันยังไม่ตรงกันนะฮะ ก็ ค่ะ ใช่ค่ะก็ สอบปากคำนายวิโรจน์เนี่ยห้าชั่วโมงนะคะ ห้าชั่วโมงแล้วนายวิโรจน์เนี่ยบอกว่าก่อเหตุก็คือใช้ปืนลูกซองสั้นแบบไทยประ ใช่
ยิงกรอกปากเอาปืนไปโยนทิ้งลงคลองหนองจราเข้บัว แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยลูกชายกับภรรยาของนายวิโรธเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้าน
ก็เลยต้องตามตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็
บอกแหละนายวิโรธพูดอย่างหนึ่งลูกชายพูดอีกอย่างหนึ่ง
เพื่อนของผู้เสียชีวิตพูดอีกอย่างหนึ่งคือสามคนพูดไม่ตรงกันเลย
ครับเนี่ยก็แจ้งข้อหาสองข้อหานะฮะ
นายวิโรธกับลูกชายก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนตอนนี้ก็
ฝากขังต่อสารไปแล้วคัดค้านการประกันตัว
เพราะตำรวจบอกว่าถ้านายวิโรธกับ

มันไม่น่าจะมีมูลเหตุถึงขั้นนั้นนะคะ